คนทำบุญก็ทำกันไปคนทำบาปก็ขยันกันเหลือเกิน
สมุทรสาครค่ะสองสาวเป็นเพื่อนกันนะ
เป็นสาวธอมกับผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปเที่ยวตลาดนัดมหาชัยกัน
ไปเที่ยวกันเสร็จแล้วอะกำลังจะกลับบ้านกันค่ะ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาปรากฏว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชาย
ไม่รู้มาตอนไหนแต่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเทียบประกบ
แล้วก็กระชากสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าสิบสตางค์ไปจากคอของเธอเลยเนี่ยค่ะ
ตำรวจสภเมืองสมุทรสาครก็รีบไปตรวจสอบเหตุชิงทรัพย์เนี่ยนะคะ
ก็เจอสองสาวเนี่ยแหละยืนรอให้การอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์สีดำ
ทะเบียนหกกไก่ททเจ็ดสามศูนย์สี่กรุงเทพนะคะ
ผู้หญิงที่ใส่เสื้อดำคือนางสาวราพรพรมเทพอายุสิบแปดปีค่ะ
เป็นชาวจังหวัดบึงกาลเธอบอกว่าเธอกับเพื่อนสาวเนี่ย
จะกลับจากซื้อของที่ตลาดนัดรถไฟมหาชัย
กำลังมุ่งหน้ากลับที่พักเธอเป็นคนซ้อนค่ะ
ขณะเกิดเหตุเธอบอกไม่ทันสังเกตเลยว่ามีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบ
รู้ตัวอีกทีก็คือโดนกระชากสร้อยคอทองคำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สร้อยคอทองคำที่ถูกกระชากไปน้ำหนักคือห้าสิบสตางค์ค่ะ
ส่วนคนขี่ก็คือสาวธอมเสื้อเทาเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าจำได้เลยคนร้ายเป็นผู้ชายมาคนเดียว
กระชากสร้อยเสร็จแล้วก็รีบขี่กลับรถมุ่งหน้าเข้าเมืองมหาชัยเลย
ตำรวจบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวขอไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจ
ปิดตามเส้นทางก่อนนะเดี๋ยวจะพยายามรีบจับตัวคนร้ายมาให้ได้